ขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

มาตั้งแต่เมื่อคืนมาถึงเช้ามาถึงเที่ยง
เมื่อสักครู่ก็ได้เห็นข่าวภาพรวมแล้ว
แต่ว่าเพื่อให้แยกเห็นประเด็นแต่ละประเด็นให้ชัด
ฉะนั้นผมจะขอไล่เลียงดูแต่ละประเด็น
ประเด็นแรกที่ว่าแปดกปปสนอนคุกเนี่ย
ที่ต้องนอนคุกเพราะว่า
ต้องให้สารอุทธรณ์พิจารณาการประกันตัวครับ
แล้วระยะที่รอการประกันตัว
ก็ต้องส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษ
กรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว

นี่คุณสุเทพ เทือกสุบัน
คุณพุทธพงศ์พุทธิพงศ์ปุณกัน คุณถาวรเสนเนียม คุณณัฐพลทีพสุวรรณ
อดีตหลวงปู่พุทธอิสระ คุณอิสระสมชัย สสจุมพลจุลไสย และเรือตรีแซมดินเลิศบุตร
แต่ละคนเนี่ยโทษ ถูกจำคุกกี่ปี เมื่อกี้ ในช่วงต้นของข่าว ได้ได้ได้เห็นแล้วได้เข้าใจแล้ว
ถัดมาสามคนที่ตรงรัฐมนตรีที่ต้องพ้นหน้าที่
ณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ถาวรเสนเนียมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
อันนี้ต้องพ้นเก้าอี้ทันทีครับ
ถึงแม้ว่าเป็นคำตัดสินเพียงศาลชั้นต้น ยังไม่ถึงศาลฎีกายังไม่ถึงที่สุด
อันนี้ก็เป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐมนูลฉบับใหม่ปีหกศูนย์
รัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยบอกว่าถ้าไม่ถึงที่สุดไม่ต้องพ้นหน้าที่
แต่ว่ารัฐมนูลปีหกศูนย์บอกว่าแค่สารชั้นต้น ก็ต้องพ้นหน้าที่แล้ว
ประเด็นถัดมาเมื่อมีรัฐมนตรีพ้นจากเก้าอี้ก็ต้องมีการปรับคอรมอ
ประเด็นที่จะต้องมองข้ามช็อตต่อไปก็คือว่า ใครจะมาแทน
มีหัวข่าวว่าบิ๊กป้อมนัดถกปรับคอรมอ แทนณัฐพลกับพุทธิพงศ์
แล้วก็มีหัวข่าวอย่างนี้เผยสามมุ้งสามช่วยเล็งเสียบ

รัฐมนตรีช่วยสามคนที่มีข่าวแพลมๆออกมาเนี่ย ว่าใครจะขึ้นชั้นว่าการ
เช่น สื่อเขาคาดกันว่าดรณฤมลภิญโญสินวัฒน์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานปัจจุบันเนี่ย จะขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแทนคุณณัฐพล
ต่อมามีข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยเกษตร จะขึ้นชั้นเป็นรัฐมนตรี ดี เอส แทนคุณพุทธิพงศ์
นี่สองคนนี้ ที่เป็นข่าวนะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้แต่ว่ามีข่าวออกมาอย่างนี้
ก็เลยทำให้รัฐมนตรี ช่วยแรงงานกับรัฐมนตรีช่วยเกษตรสองคนตำแหน่งว่าง

คนที่จะมาแทนในข่าวบอกว่า
หนึ่งจะมีจากสสปักใต้ มาแทนหนึ่งคน
เพราะสอสอภาคใต้เนี่ยเขามีกันตั้งสิบสามสิบสี่คนนะในพักพลังประชารัฐ
เดี๋ยวอันนี้คนที่จะเลื่อนคนที่จะเลื่อนเป็นสอสอเอาไว้ก่อน
แล้วก็อีกหนึ่งเก้าอี้ก็น่าจะเป็นพินาจากกลุ่มอื่น
ปัญหาก็คือว่าสองคน ณัฐพลกับพุทธิพงศ์เนี่ย
เดิมเป็นที่รู้กันว่าถึงแม้จะอยู่
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคพลังประชารัฐ

วันนี้นักข่าวไปถามพลเอกประวิทธิ์
พลเอกประวิตรก็ค่อนข้างจะฉุนฉุนบอกไม่มีโควต้ากปปสเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ
เอาทีนี้ที่จะส่งผลไปถึงการขยับ เก้าอี้สสบัญชีรายชื่อขึ้นมา
เอาอย่างที่ได้เห็นแป๊บเมื่อกี้เอาขึ้นมาอีกทีนึง
มาแทนคุณพุทธิพงศ์กับคุณนัตตพลอันนี้สสนะ
คนที่หนึ่งยุทธนา โพธสุทน อันนี้เป็นหลานของรัฐมนตรีประพัฒน์โพธสุทน
คุณต่อศักดิ์นี่เป็นเครือญาติของคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม
นี่ของพรรคพลังประชารัฐ ของประชาธิปัตย์
ที่จะมาแทนคุณถาวรนั้นเนี่ย โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีนะ
เขาบอกว่าเป็นส่วนสัดส่วนของสอสอภาคใต้
คนที่ออกมาส่งสัญญาณนี้แต่เป็นคนแรกคือคุณนิพนธ์บุญยมณี
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์สายใต้ นิพนธ์ลั่นเก้าอี้ถาวรโควต้าภาคใต้
ส่วนประเด็นถัดมา จำเลยที่เป็นสสอยู่หลายคน
แล้วคดียังไม่ถึงที่สุด อันนี้ก็แปลว่ายังไม่หมดสมาชิกภาพ
ยังเป็นสสอยู่ต่อไปได้ แต่ว่าระยะเวลาที่ยื่นประกันตัวและรอประกันตัว
แล้วต้องถูกคุมขังชั่วคราว เอออันนี้มีคำถามว่าเออแล้วจะเอายังไง

มีคำตอบจากคุณธนกฤษวรทัศน์วรธนัชชากุล
ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักประสานกระบวนการยุติธรรมสถาบันนิติวัฒน์
เอาเป็นว่าอยู่สำนักงานอายการสูงสุด
ท่านบอกอย่างนี้ กรณีดังกล่าวเนี่ย
ถือว่าเป็นเหตุให้สถานภาพความเป็นสสและรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
ตามรัฐมนูลมาตราเก้าสิบแปดวงเล็บหก
ประกอบมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บหก และมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บหก
ด้วยจากการที่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังโดยหมายสารเช่นเดียวกัน
ฉะนั้น แบบนี้ก็ต้องถูก ก็ต้องถูก หมดสมาชิกภาพไปเหมือนกัน
ทีนี้ประเด็นเรื่องของการตัดสิทธิ์เนี่ย
ต้องรอดูคำพิพากษาอย่างละเอียดอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า หลายคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองคุณทยาทีพสุวรรณอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ถึงแม้ยังไม่เข้าคุกจริงถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แต่ว่า มีคำถามว่าเอาแล้วคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ศาลไม่สั่งให้ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อันนี้ต้องไปฟังต้องไปดูในรายละเอียดของคำพิพากษา
ฉะนั้นนี่คือประเด็นใหญ่ของเช้าวันนี้แต่ว่าที่จะต้องพูดถึงอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นประเด็นทางการเมืองแต่ถูกกลบด้วยข่าวคดีกปปส.
นี่เช้าวันนี้ถ้าไม่มีข่าวคดีกปปสนะข่าวนี้จะเป็นใหญ่ที่สุด
รัฐบาลวุ่นอีกหึงเอาคืน พลังประชารัฐ
เมื่อวานเนี่ยเป็นวาระที่จงพิจารณาพรบแก้รัฐมนูลวาระสอง
วาระสองก็คือมาโหวตกันรายมาตราแต่ว่า ก่อนจะถึง
เรื่องของรัฐมนูลสสของพลังประชารัฐ
เขายกมือเสนอท่านประธานว่าเขาจะให้นำร่างพรบตำรวจแห่งชาติ
และพรบส่งเสริมการใช้ประโยชน์งานวิจัยนวัตกรรมขึ้นมาพิจารณาก่อน
เพราะว่าได้ตกลงกันแล้วในวิบสามฝ่าย
วิปฝ่ายรัฐบาลวิปฝ่ายค้านวิปของวุฒิตกลงกันมาแล้ว
แล้วก็บอกว่าจะใช้เวลาไม่นานแต่ปรากฏว่า ภูมิใจไทยเขาไม่ยอม
ภูมิใจไทยมองว่าถ้าเอาพรบสองตัวนี้ขึ้นมาก่อน
เดี๋ยวจะไปเสียเวลาในการพิจารณาพรบแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งฝ่าย พลังประชารัฐก็บอกเสียเวลาไม่มากหรอก
ใช้เวลาแค่พิจารณาไม่นานแล้วรับหลักการ
แล้วจะได้คุยกับเรื่องรัฐมนูลต่อ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามนั้น
ออกจากห้องประชุมนะแล้วกลับเข้าไปใหม่
แต่ว่าไม่ส่งใครเข้าไปเป็นกรรมธิการพรบตำรวจทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้
ภูมิใจไทยเนี่ยเห็นความสำคัญกับการปฏิรูปตำรวจมาก
เคยผลักดันเคยร้องถามว่าเมื่อไหร่พรบตำรวจ จะเข้าสภา
มีสัญญาณชัดเจนว่านี่คือการเอาคืน
ถึงแม้จะมีการปฏิเสธว่าไม่ได้เอาคืนจากเรื่องที่คุณวทันยาวงโอภาสีกับกลุ่มดาวฤกษ์
ไม่ลงคะแนนให้คุณศักดิ์สยาม แต่ว่าสังคมการเมืองเขาไม่เชื่อครับ
เขาเชื่อว่านี่คือการเอาคืนทางการเมืองเป็นปฐมบทและบทแรกของการเอาคืนทางการเมืองจากพรรคภูมิใจไทย
หลังจากนั้นบทที่สองบทที่สามบทที่สี่จะมีอะไรตามมาต้องติดตามครับ
การเมืองร้อนขึ้นทุกวันแล้วครับนี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ